ถ้าพูดเป็นภาษาฝรั่งหรือว่าเด็กท้องถิ่นที่ปลุกปั้นขึ้นมาเนี่ยก็ต้องยกให้ทีมนี้เลย
ครับสมุทรสาครนะครับโดยเฉพาะสนามที่เขาใช้เป็นรังเย่าก็คือโรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัยนะครับ
เป็นสองโรงเรียนดังที่เก่งในเรื่องฟุตซอลของจังหวัดมากแล้วก็ใครจะไปเชื่อครับว่าเด็กที่โตขึ้นมาจากโรงเรียนนี้เนี่ย
วันหนึ่งจะได้เป็นนักเตะอาชีพแล้วก็เล่นที่สนามของเรือตัวเองนะครับเป็นสนามเย่าในทีมลีกอาชีพด้วย
ติดตามรายงานได้จากคุณมนุชาเจอมูลครับ
สนามฟุตซอลโรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัยสำหรับสิทธิชัยประสงค์ศิลป์หรืออั้นวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ไม่ได้เป็นเพียงรังเหย้าสโมสรสมุทรสาครเท่านั้น
แต่สนามนี้เสมือนเป็นห้องเรียนเป็นสนามลับคมฝีเท้าของเขา ตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง จนสำเร็จการศึกษา
ออกไปโลดแล่นค้าแข้งที่จังหวัดสุราชธานี

ที่มีฉายาทีมว่าปลาตีนเริงร่า
ปีนี้สิทธิชัยนักเตะหมายเลขแปด
ก้าวขึ้นมาเป็นจอมทัพสวมปลอกแขนกัปตัน
โรงเรียนนี้ก็ส่งเสริมฟุตซอลมาตั้งแต่ต้นๆของจังหวัดสมุทรสาครเลยครับแล้วก็พวกเด็กๆหรือพวกอะไร

ใครที่เก่งฟุตซอลก็เข้ามาเรียนในโรงเรียนนี้หมดเลยครับ
บ้านเกิดนะครับก็ต้องมาช่วยช่วยสมุทรสา
รก็อยากเล่นให้บ้านเกิดอยู่แล้วครับ

ยังมีเอกสิทธิ์แก้วคงเมืองเพื่อนรุ่นเดียวกัน

เป็นพลังขับเคลื่อนสโมสรร่วมกับเพื่อนในทีม
เลขสองก็หวังเลขตัวเดียว
หนีตกชั้นก่อนครับเลขตัวเดียว

เพราะตอนนี้อยู่ท้ายตารางก็
เพราะทีมอื่นก็ขึ้นมาเร็วมากครับ

ครับผมก็ขอเลขตัวเดียวครับตอนนี้
ครับผม ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ร่วมรุ้นการทำผลงานของเขากับเส้นทาง

มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน